เราไปต่อกันที่บรรยากาศการเล่นน้ำสงครานกันแล้วกัน

ท่านผู้ชมครับก็ถือว่าคึกคักเหมือนกับทุกปีนะครับ
ส่วนวันนี้จะเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับ

รายงานสดมาจากอำเภอหัดใหญ่จังหวัดสงขลาครับ

เพื่อร่วมงานทำบุญเดือนห้าห่มผ้าพระนอน
ซึ่งเป็นงานที่จัดขึ้นอย่างยิ่งใหญ่
เพื่อสืบสานประเพณีของชาวพุทธนะคะ

มาร่วมกันแห่ผ้ากันอย่างสนุกสนาน
หลังจากถึงวัดนะคะ ก็แห่ผ้ารอบวิหารพุทธหัตถมงคลหรือพระนอน
ซึ่งเป็นพระประจำวัดมหัตมังคลาราม
ที่มีขนาดใหญ่เป็นอันดับสามของโลกจำนวนสามรอบ
ก่อนที่จะเริ่มพิธีห่มผ้าพระนอน
ซึ่งมีประชาชนเข้าร่วมเป็นจำนวนมาก
เพื่อความเป็นสิริมงคลแก่ชีวิต

ขบวนรับเทียมดาหรือรับเทวดา
โดยชาวบ้านนะคะจะช่วยกันทำสารเทียมดาขึ้นมา

ประดับตกแต่งด้วยธงหลากสี
ใช้ประกอบพิธีรับเชียงดา

เพื่อให้ประชาชนได้ร่วมถวายอาหารข้าวหวาน

เพื่อเป็นสัญลักษณ์ว่าได้ร่วมพิธีแล้ว
ซึ่งการรับเทียมดาจะจัดขึ้นทุกปีในช่วงเทศกาลสงกรานต์
เนื่องจากมีความเชื่อว่าในหนึ่งปีจะมีเทวดาหมุนเวียนกันมาคุ้มครองรักษาบ้านเมือง
จึงต้องทำพิธีรับส่งและบวงสรวงเทวดาเป็น
จำทุกปีค่ะ นอกจากนั้นนะคะก็มีขบวนแห่นางสงกรานต์ที่บอกเล่าประวัติของนางสงกรานต์แต่ละนาง
สามารถกระตุ้นเศรษฐกิจภายในเมืองหาดใหญ่ได้เป็นอย่างดีค่ะ
ก็คิดว่าการจัดงานสงกรานต์ครั้งนี้สามารถกระตุ้นเศรษฐกิจได้เยอะนะครับ
เฉพาะโรงแรมเนี่ยเต็มนะฮะ
คิดว่าเงินคงสะพัดไม่ต่ำแต่ หนึ่งพันห้าร้อย ล้านถึง สองพัน ล้านบาทแหละครับ
และที่สำคัญนะครับ เอ่อเราจัดกิจกรรมครั้งนี้เนี่ยเป็นลักษณะแบบประชารัฐ
คือให้พี่น้องประชาชน ได้นำสินค้าได้นำออของดีๆของเด่นๆของจังหวัดสงขลาเนี่ยนำมาจำหน่ายแก่นักท่องเที่ยวด้วยนะครับ
สำหรับค่ำคืนนี้นะคะก็มีพิธีเปิดงานวัฒนธรรมหาดใหญ่มิดไนท์สงกรานต์
โดยมีนายณรงค์พร ณ พัทลุง ปลัดจังหวัดสงขลาเดินทางมาเป็นประธานในพิธี
พร้อมกับเชิญชวนให้นักท่องเที่ยวร่วมกันแต่งกายด้วยชุดไทยมาร่วมงานนะคะ
ซึ่งภายในงานก็มีการจัดซุ้มสำหรับถ่ายรูปและบริการปริ้นภาพฟรีที่หน้างานได้เลย
และพิเศษก็คือมีสิทธิ์รับตั๋วเครื่องบินไปกลับภายในประเทศค่ะ
สำหรับคุณผู้ชมนะคะที่ยังไม่แผนที่จะเดินทางไปที่ไหนก็สามารถเดินทางมาที่สวนหย่อมศุภสารรังสรรค์แห่งนี้ได้นะคะ
ยังมีกิจกรรมให้ร่วมสนุกกันอีกมากมาย
แล้วก็ยังมีร้านค้านะคะที่จำหน่ายอาหารพื้นบ้าน
จำนวนมากสามารถมาร่วมสนุกกันได้ทั้งครอบครัวเลยค่ะ
อุบลรัตน์นวลเนียมข่าวไทยรัฐทีวีรายงานจากสวนหย่อมสุภาษาลังสรรค์อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลา